เอามาดูเรื่องต่อไปแล้วกันคุณผู้ชม
ฝนตกถนนหนทางมันก็ลื่น
บางทีเราระวังเรื่องของอุบัติเหตุกับคนเนี่ยก็ระวังได้
แต่เจ้าตัวนี้ระวังได้ไหมคะ
บอกเลยหนูไม่ได้ตั้งใจ

ปฏิเหตุแบบนี้มันเรียกว่าหมาชน

แล้วอย่างนี้จะเปิดไฟไหมเปิดไฟหน้ารถไหมฝนตกอย่างนี้
อย่างแรกต้องเปลี่ยนกันชนหน้าหมาตัว คุณ

โอ้โหใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ตอบ

คือถนนลื่นเราก็ว่าเราระมัดระวังในการเดินแล้วเนอะ
แต่บางทีอุบัติเหตุมันก็คืออุบัติเหตุไง

เพราะน้องก็ร้องฟรีมาตั้งแต่ก่อนเหมือนกัน
สงสารทั้งคุณพี่ทั้งน้องหมาแหละ

ถนนลื่นอาจจะโดนหมาชนได้นะคะ